เอาไปดูนกบ้างดีกว่า

นกที่เราเคยนำเสนอไปก็อาจจะเป็นนกแสนรู้นกพูดได้ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้จะนำเสนอนกสายแดนส์ค่ะ
ข่าวว่าเจ้านกตัวนี้ล่าสุด

ตอนนี้คือปวดหลังแล้วนะ กระดูกทับเส้น
เห็นเจ้าของบอกว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วกระดูกคอมัน
คือแหมโยกสักขนาดนี้ถูกไหมคุณ
คือเห็นแล้วก็ได้ยินเพลงที่ไหนไม่ได้
จะต้องมีการเคลื่อนย้ายใส่สะโพกโยกคอแบบนี้

ได้เหมือนกันแต่ว่าของแบบนี้มันต้องมี
เดี๋ยวนะคุณยังห่วงว่านกแก้วจะกระดูกคอเคลื่อน
ห่วงคุณแม่ว่าจะเคลื่อนบ้างเลยเหรอคะ ก็สนุกดีอะ นอนสนุกจริงๆแล้วแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมันมันมันเป็นนกที่อารมณ์ดีถูกไหมฮะเจ้า

ย้ายจ่ายตัวใส่สะโพกกันไปแล้วจะบอกนะเจ้านกตัวนี้แฟนคลับเพียบนะคุณเออไม่ใช่นกใส่

ในติ๊กต๊อกแล้วคุณผู้ชมไปเสิร์ชหาได้เลย
ดูดูเอออ้าวอ้าวอ้าว
ดูดิเต้นอย่างนี้โยกอย่างนี้คนยังอายเลย
เอาจริงเอาไปขายตามตลาดนัด
ไปโชว์ตามงานวัดอย่างนี้นะ
คุณเคยเห็นตามตลาดนัดที่มีของเล่นไหม
ไปโชว์สิจะไปขายทำไมล่ะน้อง
ใบตองเขารักของเขา เปิดรอบให้ดู

น่ารักเอามาให้ดูเนาะ